หลังจากมีนักศึกษาเนี่ยเขาโพสต์ข้อความบอกว่า
กู้ยืมเงินกยศมาแต่ว่าต้องทำกิจกรรมจิตอาสาเยอะมาก
ต้องไปนั่งตากแดดทำกิจกรรมต่างที่ไม่ค่อยอยากจะทำ
ล่าสุดนะคะมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้

นาย พิเศษตู้กลางนะครับผู้ อำนวยการกองพัฒนานักศึกษา นาย ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา
ชี้แจงกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีกรณีที่นักศึกษา
ได้มีการโพสต์ Facebook Fanpage Drama Addict อืม
จ่าพิชิตเนี่ยนะฮะมีข้อความและภาพต่อว่าต่างๆนานา
ใจความในบังคับให้เด็กที่กู้ยืมเงินจากกยศ.
ต้องเข้าร่วมกิจกรรมทำจิตอาสาก่อนเพื่อเก็บชั่วโมงจิตอาสา
โดยให้นักศึกษาต้องเข้าร่วมเชียร์กีฬา
ในการแข่งขันกีฬานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
จำนวน สิบสอง แห่ง ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม
พิธีเปิดในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
โดยให้นั่งตากแดดอยู่ในสนามเป็นระยะเวลานานครับ

บอกว่าระบบการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษามักเกิดปัญหาค่ะ

ทางกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศส่วนกลาง
เมื่อกู้ได้ไปแล้วก็จะต้องพยายามที่จะคืน
โดยกำหนดให้มีการจัดกิจกรรมอาสาขึ้นนะคะเป็นจิตอาสาแบบนี้แหละ
โดยนักศึกษาที่กู้ยืมจะต้องทำจิตอาสาอย่างน้อยเนี่ยสิบแปด ชั่วโมงต่อเทอม
ซึ่งทางมหาวิทยาลัยจึงให้นักศึกษาทั้งหลาย
เข้าร่วมกิจกรรมในการแข่งขันกีฬากันค่ะ
เข้าใจให้ให้ถูกต้องนะครับว่า
จริงๆแล้วการเก็บ ชั่วโมง จิตอาสา สิบแปด ชั่วโมง
เป็นข้อกำหนดจาก กองทุนกลอกับกยศนะครับ
เมื่อเป็นข้อกำหนดของกองทุนกลกยศกำหนดว่า
นักศึกษาที่กู้จะต้อง ทำกิจกรรมจิตอาสาอย่างน้อย สิบแปด ชั่วโมง ต่อภาคเรียน
ทางมหาวิทยาลัยก็เลย

หลายกิจกรรมที่ให้นักศึกษาทำ
นะครับนักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะเก็บชั่วโมงจาก กิจกรรมอื่นๆได้
ทีนี้แต่ในช่วง เนี้ยมันมีกีฬานะครับกีฬา ราชภัฏกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

ช่วยนักศึกษา เก็บ ชั่วโมงจิตอาสาก็โดยการให้นักศึกษาเข้าไปร่วมกิจกรรม
นะครับร่วมกิจกรรมและเมื่อใครไปร่วมกิจกรรม ก็จะให้ สิบสอง ชั่วโมง
นายพิเศษยังย้ำด้วยนะคะว่าระเบียบจิตอาสาของกยศ.
เพิ่งจะมีปีนี้ขึ้นเป็นปีแรก
จุดประสงค์ของการให้ไปร่วมกีฬาก็เพื่อให้เด็กได้ชั่วโมงจิตอาสาเร็วขึ้น
หรือว่ามากขึ้นในเวลาอันสั้นค่ะ
ส่วนเรื่องของการตากแดดนานๆก็ไม่ใช่เพราะสนามมีไม่ใช่เรื่องที่เป็นที่บังคับเพราะสนาม

เด็กที่ทำพาร์ทไทม์ช่วงเย็นก็จะได้รับผลกระทบ
เนื่องจากพิธีเปิดไม่เสร็จจึงไปกระทบงานเด็ก
ซึ่งก็แค่เป็นแค่วันช่วงพิธีเปิดกีฬาวันเดียวเท่านั้นเองนะคะ นะฮะ

ถ้าอยากจะกู้ยืมเงินก็ต้องเข้าใจในเรื่องของกติกานะครับ
แม้ว่าปีนี้ปีแรกแต่นั่นคือกติกา